ส่วนเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นน้ำสงกรานต์แต่เป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
มีคนร้ายก่อเหตุแทงเพื่อนที่โรงแรมจนเพื่อนก็วิ่งหนีเลือดอาบ
สุดท้ายคือเพื่อนเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ไล่จับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้ทัน
ภาพนี้เลยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรมที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
บ่ายสามโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะสิบสามเมษายนนี่นายรุ่งโรจน์อายุยี่สิบสามวิ่งนำหน้าที่ท้องเขาเลือดไหลนะคะ
คนตามหลังคือนายสรายุทธอายุยี่สิบพนักงานประจำห้องครัวของโรงแรมถือมีดเปื้อนเลือดตามมาติดๆแบบนี้
สุดท้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่นำตัวนายรุ่งโรธคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ
ถูกแทงเขาที่ลิ้นปี่หนึ่งแผลนะคะ
ตำรวจสพเชิงทะเลลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบมีดยาวสักประมาณสิบห้านิ้ว
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำที่โรงพักก็คือนายสรายุทธอายุยี่สิบ
น้องสาวของผู้เสียชีวิตขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าน้องกิ๊บก็แล้วกันนะคะ
เปิดเผยว่าช็อกเลยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปกติพี่ชายเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไปทำงานที่โรงแรมแห่งนี้ได้สองเดือนเอง
ไม่รู้เลยจริงๆว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไรค่ะ หนูคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพยาบาลเขาบอกว่า นิสัยใจคอเขาไม่ได้เป็น
ที่ไปหาเรื่องใครก่อน ซึ่งอันนี้หนูก็ไม่รู้เลยว่าแบบในโรงแรมเขามีปัญหาอะไรกันหรือว่า เคยหมัดหมางอะไรมาก่อน ตามเพจอะไรก็คือลงว่าหมัดหมางกัน แต่ว่าหนูว่า ถ้าหมัดหมางกันมาก่อนก็คือต้อง เมื่อก่อนอดีตน่าจะต้องหมัดหมางกันมาก่อนถึงจะทำแบบนี้ได้ แต่นี่เคยเพิ่งเคยเจอกันใน
ที่ทำงาน มัน ว่าคงไม่ใช่ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมลองฟังตรงนี้ค่ะ ครับ
การสอบสวนของตำรวจยิ่งฟังแล้วยิ่งแบบโอ้โห

คือผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาถูกจับคู่ให้เป็นคู่หูทำงาน
ผู้เสียชีวิตเขาเป็นคนขยันทำงานมากคุณผู้ชม
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะ คือเป็นคนขี้เกียจอะ ฮะ
ทำให้ระหว่างทำงานเนี่ยผู้เสียชีวิตต้องคอยกระตุ้นให้ผู้ก่อเหตุทำงาน
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกระชากเสื้อผู้ก่อเหตุ
เหมือนกับว่าอยากให้เขาทำงานไม่อยากให้ขี้เกียจอะ อ๋อ
แบบกระตุ้นให้ทำงานอะ ผู้ก่อเหตุก็เลยโมโหเลยทะเลาะกันในครัวค่ะ
ผู้ก่อเหตุคว้ามีดในครัวแทงผู้เสียชีวิตไปครั้งหนึ่ง
วิ่งไล่ตามออกไปด้วยถือมีดตามออกไป
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิดของโรงแรมภาพนี้นะคะ

กระชากเสื้อเพราะอยากให้เฮ้ยทำงานสิทำงานหน่อย
ให้ทำงานแต่ตัวเองดันแทงเขาเลย
นายสรายุทธ์ผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ก็มีการส่งตัวให้ทางตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ